ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ตีกันนะคะที่หน้าผับค่ะแถวแถวมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ
ฝั่งหนึ่งก็เป็นกลุ่มนักเที่ยวยามราตรีอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกลุ่มนักศึกษาตามภาพนี้เลยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บแต่เจ็บเล็กน้อยสองคนกลางดึกคืนวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา

คือเรื่องนี้ค่ะเรามาตามความคืบหน้าให้เพราะว่าตอนแรกที่คลิปนี้เผยแพร่ออกมานะคะ
มีการให้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องของแก๊งทวงหนี้

แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
แต่จริงแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่แก๊งทวงหนี้มันก็ทะเลาะกันที่หน้าผับยามค่ำคืนอะไรแบบนี้
ตำรวจสพแม่โจ้บอกว่าจับคนก่อเหตุแล้วก็ดำเนินคดีไปแล้ว

นายประทินอายุยี่สิบหก
โดนปรับไปคนละ หนึ่งพัน บาทข้อหาทะเลาะวิวาทนะคะ
ทั้งสามคนนี้บอกว่าก็ทำร้ายกลุ่มนักศึกษาจริง

ในผับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะไม่

ปล่อยตัวกลับค่ะ มองหน้ากันแล้วมันตาเข้ามาอยากหาเรื่องหน่อย อืมแล้วมีเรื่องกับใครครับพี่
วัยรุ่นครับไม่ไม่ได้มีคู่ครับเป็นคู่คนละชุดครับ ครับเมาเมาไหมพี่ตอนนั้น ก็ครับเมาอยู่ มาต่อยกันครับต่อยน้องคนเนี้ยอ่ามาต่อยนักศึกษาก่อน แล้วคนชื่อร้ายกระโดดกระโดดถีบอ่า
หมวดพรซึ่งเป็นลูกน้องของผมเนี่ยครับนะ
แต่ว่ายังเหลือผู้ที่ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนนะคะยังไม่ได้ตัวมาดำเนินคดี
แต่ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วค่ะตำรวจสพแม่โจ้บอกว่าแต่ถ้าผู้เสียหาย
อยากจะแจ้งข้อหาเพิ่มก็ทำได้นะคะให้ติดต่อไปได้นะคะ
ก็จะคาดโทษกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ให้ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาส
สร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีกแต่ก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นวัยรุ่นเลยนะคะ
อายุก็ยี่สิบหกยี่สิบสี่แบบจะสามสิบกันแล้วอะ